เอาละครับไปดูเรื่องของช้างกันบ้าง
สงสัยมันจะชอบน้ำปลาในครัวหรือเปล่าไม่รู้

เป็นช้างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ลงมาถึงครัวเลยคงจะหิวน่าดู
โยไปโยโย่ไป

ผมก็นึกว่าแค่เอางวงมาล้วงอย่างเดียว
โอ้โหที่ไหนได้ล่ะพี่เขาออกจากหลังบ้านมาโผล่หน้าบ้านเลย

เรียกผิด จริงไอ้ตัวนี้คือเจ้างาทองครับ

ชาวบ้านตอนนั้นคงตกใจอะตกใจแล้วเห็นช้างมันก็คล้ายกันนะนะฮะ
มืดด้วยก็เลยเรียกชื่อผิดด้วย
เจ้างาทองเนี่ยเป็นช้างป่าเขาใหญ่อายุสามสิบกว่าปีแล้ว
มันคงหิวกลางดึกแบบปุ้ยเนี่ยนะฮะ
เดินเข้าไปในบ้านพักในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไม้น่ะใครเคยไปกางเต็นต์แถวนั้นนะฮะมันใช้งวงลื้อของกินในห้องครั
กระจัดกระจายไปหมดเสียงดังเชียวชาวบ้านนะฮะแถวนั้นก็รู้
เจ้าของบ้านก็ต้องสะดุ้งตื่นนะครับบอกโอ้โหเจ้าถิ่นมันมาบุกถึงบ้านเลยคราวนี้
นะฮะและช่วงนี้มาบ่อยด้วยนะครับตอนแรกไปดูเห็นแต่ก้นมันนะฮะเห็นแต่ก้นมันสายไปสายมา
แต่งวงของมันล้วงใหญ่เลยล้วงหาของกินในครัวนะครับเจ้าของบ้านบอกว่าออกไปออกไป
ดีนะเจ้างาทองเนี่ยมันยังฟังบ้างเอ้ยมันฟังรู้เรื่องนะฮะพอได้ของกินแล้วมันก็ไปครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสงสัยจะพังมากกว่านี้ครับบ้านนี้ครับ